โอ้โหโลกโซเชียลมีทั้งเรื่องดีแล้วก็มีทั้งเรื่องร้ายเกิดขึ้นนะคะ
มีอีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องของโซเชียลเหมือนกัน
ในอินสตาแกรมอะคุณ เอาอีกแล้วนี่หนุ่มอาร์ตพสุคนนี้ เป็นเรื่องในอินสตาแกรม
โสดมาระยะใหญ่แล้ว
คนก็จับตาดูจีบใครหรือเปล่ามีแฟนหรือยัง
ถึงว่านะคุณผู้ชมสังเกตเวลาดาราผู้ชายเวลาถ่ายรูปกับสาวมือปกติเขาจะทำท่านี้กันนะหรอ
เพราะบางคนถ่ายรูปคู่ด้วยแล้วมโน
มีความมโนสูงว่าฉันสนิทกันอย่างนู้นอย่างนี้กับดารา

ท่านี้จะแสดงถึงความเหินห่างบางนะ
ท่านี้ ตัวจะได้ห่างกันหน่อยไม่ต้องไม่ไม่แตะ

เขาบอกว่าตอนแรกก็มาเหมือนจะจีบเขา
แต่ตอนหลังนะคะเขาโดน

ก่อนที่เรื่องจะลุกลามบานปลายใหญ่โต

ตรงที่คนอื่นไม่เห็นเห็นกันสองคน
ก็เขาบอกว่ายืนยันนะ
ไม่เคยใช้คำว่าเสลอด่าทอคนดังกล่าว
ด่าทอพิตตี้ดังกล่าวเลยเพื่อตัดสัมพันธ์
แต่ว่าไปอัพโทรศัพท์มาเครื่องอาจจะรวน

เขาบอกว่าเครื่องอาจจะรวนแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้

อาร์ตเองขอโทษฝ่ายหญิงไปเรียบร้อยแล้ว
โดยต้นต่อของเรื่องราวดราม่าครั้งนี้ค่ะ

นำภาพที่แคปมาจากข้อความสนทนา
แล้วก็ข้อความทางไลน์ออกมาแชร์

ส่งข้อความแล้วก็โทรหาเธอหลายต่อหลายครั้ง
ที่ครั้งสุดท้ายจะทักเธอมาด้วยค่อยคำที่ค่อนข้างรุนแรง

เพราะว่าพิตตี้แคปไงว่าเออคุยกันอะไรอย่างนี้
เหมือนเป็นการแบบไปดิสเครดิตเขาหรือเปล่า
เขาทำอาชีพนี้ก็ไม่ค่อยจะเปิดตัวเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ

แต่อาร์ตก็ยืนยันนะคะว่า
ใครทักใครก่อนใครกันแน่ที่เริ่มก่อน
แล้วก็ตอกแบบเจ็บแสบด้วยว่า

บอกว่าอย่าคิดว่าเป็นดาราแล้วจะทำอะไรก็ได้
งานนี้นะคะบอกว่าย้ำเลยว่าเธอไม่ได้สร้างข่าวเพื่อว่าอยากดัง
หรือว่าต้องการเกาะกระแสใครทั้งสิ้น

เพื่อต้องการปกป้องตัวเองก็เท่านั้นค่ะ

หากจะหาคนผิดเนี่ยก็คงต้องเป็นตัวเขาแล้วกัน
ส่วนเรื่องข้ออ้างโทรศัพท์รวนเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ถ้าใครจะเชื่อก็เชื่อไปไม่เชื่อก็แล้วแต่

ขอเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสด้วยการโฆษณาขายครีมธุรกิจตัวเอง
ใช่เขาขายครีมอยู่ในไอจีฉันเห็นอยู่
เฮ้ยมาไม้นี้ก็งงนะเฮ้ย
แต่โทรศัพท์รวนเนี่ย
ไอ้ลวนเข้าใจดิฉันเคยโทรศัพท์ลวน
โทรศัพท์รวนก็คือเครื่องจะค้างอาจจะแบบ
ข้อความอาจจะแบบที่เราส่งไปอาจจะเพิ่งเห็น

แต่ดิฉันไม่เคยรวนแล้วไม่มีใครส่งมาหาว่าดิฉันเสลออะไรอย่างนี้